เด็กแล้วกันแต่น้องน่ารักจริงแล้วก็เป็นเด็กฉลาด

น้องนิรินไปโรงเรียนตามภาษาเนี่ยค่ะ

เด็กเล่นกันแล้วก็กัดแขนกัน ใช่นะคะ

จริงแล้วก็อย่าไปถือโทษโกรธเลยนะคะ
แต่ว่านิงบอกว่าจริงมีแอบขึ้นเบา
เพราะว่าเขาเรียกผู้ปกครองของน้องที่มากัดเนี่ย

อ่านะคะเอาไปฟังกันดีกว่าว่าเรื่องราวเป็นยังไง
จากคุณหนิงปณิตาแล้วก็น้องนิรินในวัยที่แบบน่ารักน่าเอ็นดูเชียวค่ะ
ก็ที่โรงเรียนนะคะที่โรงเรียนก็โดนกัด
มันลึกแต่ว่าไม่เลือดไหลนะมันลึกกัดแดง
แต่ว่ามันสองวันนะคะสองวันมันยังไม่หายเลย
พอเรามีโอกาสเจอเจอผู้ปกครองอะไรอย่างนี้

จริงเวลาพ่อแม่ เวลาเลี้ยงลูกอะ
มันต้องแบบต้องร่วมใจกัน
เออ เขาก็ เขาไม่อยากคุยกับเรา
ตรงนี้ณตรงนั้นพี่ก็เลยรู้สึกว่า

คุณพ่อเขากับแบบลุงป้าน้าอา
เราก็ฟัดกลับทำกลับเลย

แล้วแต่ห้ามโกหกให้พูดทุกอย่างที่มันเป็นความจริง
ต่อให้เขาบางทีเพื่อนรังแก่เรา
แต่ถ้าเรามีน้ำใจเรารักเขาเราทำดีอะไรอย่างนี้

อันนี้คือในมุมที่พี่จะสอนนิรินแบบนี้

นางบอกว่านี่แหละค่ะวิธีมัดใจสามีค่ะ
ก็เลยดูแลตัวเองจนผอมหุ่นแบบนี้เลย

คุณจินก็ไม่หนีไปไหนหรอกนะคะอืมค่ะ